โดนไล่ออกจากหอให้มารับหน่อย
พอเข้าไปคุณแม่ก็เลยถามว่า
ขอสาเหตุขอคำชี้แจงได้ไหมว่า
สาเหตุที่น้องออกจากหอเพราะเรื่องอะไร
เขาก็เลยบอกว่าน้องไป ออกจากหอเพราะว่า
ไปกดไลค์ในโพสต์ของอาจารย์และผู้บริหารเห็น
คุณแม่ก็เลยเน้นอีกทีนึงว่า

เราไปกดไลค์อาจารย์ที่ออกไป

ที่ว่าครูเขาบูลลี่น้องเหรอ น้อง

ใช้คำว่าอีผีกับก็อดซิลล่าค่ะ

คอมเมนต์นี่จากอาจารย์ที่ลาออกไป

ทีนี้ผมเลยให้อาจารย์หอพักไปเชิญเขามา

เรียกเขามาผมให้เขาดู

ผมก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้ไปไปอยู่บ้านเนาะ

แกก็ไม่รักสถาบันนะตอนสมมตินะ
ซึ่งคำว่าคำว่าก็อดซิลล่าเนี่ย

ได้ยิ้มด้วยบุคลิกน้องคือน้องเป็นคนที่แบบหน้าเครียดตลอดเวลาเนาะหนึ่งเราเป็นครูหอสองเราเป็นคนที่ปรึกษาเขาสามคือเราอยู่ห้องใกล้กัน ถามว่าถ้าเรียกอย่างเงี้ยถือว่ามันมันมันเป็นการประจานไหมคำตอบคือไม่

แล้วก็อีกแล้วก็จะมีว่า อ่าคุณ
คุณออกไปจากหอผมเลย ภายในห้านาทีนี้

แล้วเขาก็บอกว่าเปลืองข้าวผม
แล้วก็จะมีคำพูดแรงคำหนึ่งค่ะเขาบอกว่า
ถ้าเป็นผู้ชายผมตบร่วงไปนานแล้ว
ไล่เราออกจากหอเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะมาเรียนได้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ เพราะบ้านห่างจากที่นี่ประมาณสามสิบโลค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะสนิทขนาดไหนแต่มันเป็นไลน์กลุ่มอะ
คุณก็ต้องให้เกียรติเด็กเหมือนกัน
มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่เข้ามาบอกว่า อะไรนะอย่าลืมฉีดฟอร์มาลีน ซึ่งมันไม่น่าจะใช่คำพูดที่ว่า สนิทกันหรืออะไร
ถึงสนิทกันก็ไม่ควรใช้คำพูดแบบนั้นนะคะ

ไม่ให้แล้วค่ะเพราะเราห่วงความปลอดภัยของลูกเราด้วยเช่นกัน
ตอนนี้พาน้องไปสมัครเรียนกศนแล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าไปเรียนเอไปเรียนที่อื่นอะ ตอนนี้ที่เนี่ยมีเป็นเอกชน
ซึ่งน่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงแม่ไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น
ค่ะ หอพักจะอยู่ฟรีกินละกินข้าวฟรีตอนเย็นไม่ได้เสียสักบาท
นะ น้องคนนี้กางเกงผมให้อาจารย์ปรีชา ของอาจารย์ปรีชาผมให้อาจารย์ปรีชาใส่ไม่ได้

แต่ไม่ได้ไล่ออกจากโรงเรียนนะไม่ได้บอกว่าไล่ออกจากหอ
กลับไปอยู่บ้านซะถ้าถ้าไม่ถ้าคอมเมนต์อย่างนี้นะ
ผมดูผมจำไม่ได้ ที่จริงเนี่ย

เด็กคนนี้น่ะไม่มีเงินแต่มันมีหอพักฟรีไง

มาอยู่หอพักมาเรียนเหมือนเดิมก็ได้ นะ
ได้ไหม ทำไมไม่เห็นมาเรียนเขาจะเอายังไง ชื่อก็ยังไม่ได้ออก
ไม่ได้ไล่ออกจากโรงเรียนนะไม่ได้ไล่ออกจากวิทยาลัยนะ
เพียงแต่คุณกลับไปอยู่บ้านคุณซะ ใช่ ไหมครับ คราวเนี้ยน้องเขาบอกว่า อ่า
กลัวไม่กล้ากลับมา เอาผม ถ้ากลัวอย่างนั้นก็ไม่จบกัน
ไม่มีใครทำอะไร ไม่มีใครทำอะไรผมจะไปทำครับถ้าผม
จะไปทำอะไรผมจะไป จะจะเรียกเชิญกลับมาทำไม
ดมตังค์แล้วไปนอน ปกติกฎของหอคือต้องต้องเงียบสองสองทุ่มต้องเงียบ
ค่ะ แล้วน้องเขาจะเสียงดังตลอดบางทีกรี๊ดบางทีนุ่น
บางทีทักบอกแล้วแล้วเขาก็เงียบแล้วแล้วเขาไม่บอกไง
คือเขาบอกเนี่ยเราบอกได้คำว่า เราแซวเล่นให้นอน
อย่างนั้นก็โดนนั่นก็อยู่หอมาก่อนถามว่าถ้าคุณถ้าคุณไม่
ถ้าคุณไม่อะไรเกินไปอะมันก็ไม่ใช่อะไรเกิน
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบใหญ่ขนาดนั้นเนาะบางที บางทีเราเรียกแม่เราอะ
เราก็ไม่เรียกแม่ เราเรียกยายเตี้ยไอ้นี่นั่นถามคือ
ถ้าทุกคนเนี่ยโดนเรียกชื่อเพี้ยนอะควรแจ้งความไหม คำถาม
ถ้าเขาเรียกคุณด้วยความเอ็นดู คุณควรที่จะดีใจนะ
ทำไมตั้งแต่แรกอันอันนี้ไม่ใช่เพิ่งเรียกนะ
เรียกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เทอมแล้วแล้วแล้วทำไมคุณไม่คุณไม่เอามาเป็นเรื่องตั้งแต่รอบนั้น
คุณจะปล่อยให้เรียกมาเป็นปีเป็นเทอมทำไม แล้วเราก็ถามเขาหน้าเสาธงว่า
โกรธครูไหมที่เรียกไปเขาบอกไม่โกรธค่ะแม่ไม่โกรธค่ะแม่ ก็คือยืนยันว่าที่เราเรียกคือเรา
เราเราเอ็นดูเขา ไม่ได้บูลลี่ ถ้าบูลลี่บอกกันว่าถ้าบูลลี่มัน ไม่ได้บูลลี่
ตัวใหญ่สูงถูกต้องมาถ้าเกิดเห็นแล้ว ใช่ไหมเออจะจะให้จะ ระวัง
จะให้นี่เรียกว่าเซเลอร์มูนเหรอเนาะอย่างอย่างนี้ก็มีฉายาตัวตุ่นมั่งอี
ความที่ว่าฉีดฟอร์มาลีนนี่นานหรือยัง นานมาก

คือเราพูดคุยกันเล่นปกติไม่มีอะไรเลย หนูหนูหนู
หนูเคยถามเขาด้วยว่าที่พี่พูดไปอะโกรธไหม

ไม่โกรธค่ะหนูหนูสนุกหนูคุยกับหนูปกติ

ใช่หนูหนูอะเพราะว่าเพราะว่าหนูหนูก็มีแบบแบบเนี้ยหนูก็เป็นแบบเนี้ย

เราก็พูดตามตามที่พี่แบบพี่เล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อื

ใช่ค่ะ เราเจ
เจตนาเราอะไม่ไม่ไม่มีการที่ว่าจะบูลลี่เขา